ที่วัดเจริญสุดตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลาน

หนึ่งร้อยคนพากันเข้าร่วมพิธีบวงสวงวางศิลาฤกษ์

และมีการอัญเชิญเสียญพญานคราช
องค์ปู่พญานาคาธิบดีศรีสุขสวัสดิ์
ก่อนจะมีการบวงสวงหน้าแท่นพิธี
ได้มีการจัดเตรียมเครื่องเส้นไหว้
ก่อนที่เจ้าพิธีจะจุดทูปเทียนบูชาเจ้าที่เจ้าทาง
เหล่าองค์พญานคราชที่สถิตในพื้นที่แห่งนี้
จากนั้นพิธีไร่รำก็มีการเริ่มต้นขึ้น
เพื่อเป็นการบวงสวงหน้าแท่นพิธี
ชาวบ้านต่างพากันจุดทูปสักการะบูชา

เพื่อเป็นการขอโชคลาภเสริมบารมี
หลังจากนั้นพิธีวางศิลาเริกพระพุทธลีลาทุ่งเศรษฐี
และอันเชิญเสียรองค์ปู่นคราชนาคาธิบดีสุขสวัสดิ์
ขึ้นประกอบติดเข้ากับลำตัว

ทางคณะกรรมการได้มีการจุดประทัดจำนวนหนึ่งห้าร้อยนัด
เพื่อเป็นการเสี่ยงทายตัวเลขจากหางประทัด
ซึ่งชาวบ้านต่างพากันนำตัวเลขที่ได้บันทึกภาพ
เพื่อนำไปเสี่ยงดวงต่อไป